ตั้งแต่วันแรกจนเขาไต่ระดับสู่ความสำเร็จได้
สามารถนำไปปรับใช้กันได้ครับ
และสำหรับธุรกิจที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะครับ

เพราะว่าเป็นการนำเอาวิศวกรรมศาสตร์และศิลปะมาผสมผสานกัน
โดยเฉพาะใครที่ชอบเฟอร์นิเจอร์
หรือว่าชอบตกแต่งชอบแต่งบ้านนะครับ
และวันนี้ครับเราจะมาพูดคุย
คุณจรัญวัฒน์เมารีกุลไพโรจน์

แสดงว่าเราเติบโตมากับธุรกิจนี้อยู่แล้ว

ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นรุ่นที่

หรือว่าคุณไม้สักนั่นเองนะครับ

เล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมครับอธิบายถึงภาพรวมเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ
จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
ที่จำหน่ายในไทยเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของคุณภาพและดีไซน์
ซึ่งเราก็จะประกอบกับดีไซเนอร์ดังๆหลายคนในประเทศไทยและต่างประเทศด้วย
ครับผมก็มีหลายประเทศเราขายออกทั้งหมดประมาณ๕๐ประเทศด้วยกันครับ๕๐ประเทศนะครับ

อันนี้ถือว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งมากนะฮะส่งออกกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก
ทีนี้ถามนิดนึงครับผมว่าตอนนี้ถ้าสมมติว่าใครยังไม่เคยเห็น
หรือว่าอยากจะเข้าไปดูโชว์รูมตอนนี้สามารถหาซื้อได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
เดียมในประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่สาธรณ์ซอยหนึ่งครับผมหรือไม่ก็สามารถดูได้ที่เวอร์ไวเว็บ
ผ้ากับไม้เนี่ยไม้มาจากป่าปลูกโดยธรรมชาติในเยอรมัน
เพื่อประหยัดคาร์บอนในการขนส่ง คื รับผม อ มอันนั้นคือเป็นแบรนด์เหมือนเป็นแบรนด์ลูกที่ออกมาใหม่
ก็จะสเปคมาเลยว่าฉันจะใช้ดีไซน์นี้ของโพเดียม

สเกลในระดับของแบรนด์ที่เราอยู่อะครับ
แสดงว่าลูกค้าของเรานะครับ มีทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะครับ
ในแง่ของการตลาดเนี่ยมีการทำการตลาดแบบไหนบ้าง

ในประเทศส่วนใหญ่ในการตลาดทั้งสองอันเหมือนกัน

ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเน้นมากๆก็คือหนึ่งคือรูป อ่า
บอกว่า ยอมรับ บรรยากาศเกินรูปครับแต่

แต่ถ้าในตลาดที่เป็นต่างประเทศจริง
ซึ่งอันนี้เป็นค่อนข้างเป็นตลาดใหญ่ในเมืองนอก
ถามนิดนึงครับ อันนี้ถามส่วนตัวเลย

เราเป็นโรงงานที่ผลิตเองเพราะฉะนั้นคุณเห็นแบบแบบผม
แต่คุณก็ทำแบบผมไม่ได้คุณภาพก็ไม่ได้อยู่ดี
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่กลัวตรงนี้

เริ่มจากที่สมัยก่อนตอนนั้นไม้ยางพาราค่อนข้างราคาดีมาก

แล้วก็ผลิตไม้ยางพาราเนี่ยส่งไปที่อเมริกาก่อน

แล้วจุดเปลี่ยนครั้งแรกก็คือสงครามอ่าวเปอร์เซีย
ก็ทำให้อเมริกาก็ช็อตไปพอสมควร
แล้วก็ย้ายฐานการผลิตส่งไปที่ญี่ปุ่นแทน

โพเดียมก็เปลี่ยนลูกค้าหลักไปเป็นที่ญี่ปุ่นแทน
ก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นมาสอน
ฉะนั้นเราก็จะได้คุณภาพค่อนข้างเยอะ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มหาดีไซน์เข้ามา

แต่ลูกค้าก็จะซื้อไปภายใต้แบรนด์ของเขา
แต่อันนี้คือเป็นดีไซน์ของเรา ครับ
และคิดว่าอะไรคือจุดแข็งของแบรนด์
ที่ทำให้เราชนะคู่แข่งคนอื่นได้ครับ
จุดแข็งจริงๆของเราประกอบด้วย

เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสกับตัว
เวลาผิวสัมผัสเนี่ยเป็นเรื่องของ craftsmanship ครับ อืม
ต่อมาอันดับสองก็คือเป็นเรื่องของวิศวกรรม
เป็นเรื่องของ precision ของเครื่องจักร
คือรอยต่อเนี่ยระหว่างชิ้นเนี่ย
ถ้าต่อด้วยเครื่องจักรเนี่ยข้อดีคือมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันไม่มีโอกาสพลาดในการหักหรืออะไรเงี้ยครับ
โอกาสจะน้อยมาก เพราะมัน precision rule มันร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อมกัน
เราก็สามารถตอบโจทย์ดีไซเนอร์ได้ว่าความบางของเก้าอี้
องศาของเก้าอี้เราก็สามารถตอบโจทย์ดีไซเนอร์ได้
มีจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้ตอนแรกเนี่ยนะครับ
เนื่องจากเขารู้หมดแล้ว material ราคาเท่าไหร่

แล้วก็ต้นทุนเขาเท่าไหร่เขาคำนวณได้หมด
เขาหาแค่ค่าแรงเฉยๆ สุดท้ายมันก็ต้องเปลี่ยนไป
เมื่อค่าแรงเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้คนงานเรามีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย
ก็ต้องมีทั้งส่งเสริมเรื่องความรู้ เรื่องพวกนี้ด้วยครับ ครับ
อันนี้ถามนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
การขยายธุรกิจตอนนั้นทำยังไงครับ
ก็คือเรื่องที่เป็นปัจจัยหลักสองอัน
แล้วก็รวมถึงเรื่องของพื้นที่ขายที่มากขึ้น
ทำเลที่ขายที่จะพร้อมให้เหมาะสมกับแบรนด์เรา
พูดถึงเรื่องของการขยายธุรกิจแน่นอนครับ
ต้องมีเรื่องของการ support ที่เกิดขึ้นนะครับ
ถามนิดนึงแล้วกันนะครับว่ามีการ support จากทางไหน

โพเดียมก็ได้การ support จากธนาคารกรุงเทพนะครับ

สองก็อาจจะมีเรื่องของสัมมนาต่างๆ
อย่างเช่นในช่วงโควิดก็จะมีเรื่องของออนไลน์ด้วย

รวมถึงพอหลังจากโควิดก็มีสัมมนาที่ดีหลายอันครับ
เป็นข้อดีของที่ว่าเราได้ partner เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับก็
มีหลายเรื่องเช่นช่วงหลังก็มีเรื่องโซลาร์เซลล์ด้วย

ก็จะมีเงินกู้สำหรับโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะด้วย ครับ
เรื่องของกลยุทธ์การทำธุรกิจของโพเดียมนะครับ

ถ้าพูดถึงในแนวของกลยุทธ์การทำธุรกิจ

ก็เหมือนถึงการพัฒนาที่ไม่หยุดหย่อน

ก็เป็นเรื่องของทั้งคุณภาพทั้งเรียนรู้
แน่นอนในส่วนของการพัฒนาในแต่ละช่วงตลอดทั้ง สี่สิบ ปีที่ผ่านมา

หรืออาจจะมีประสบการณ์หรือมีอุปสรรคอะไรต่าง

โรงงานก็ถือว่าเปลี่ยนผ่านเยอะเหมือนกัน
ใน part ของเอ่อจากลายที่ขนาดใหญ่มาก
ผลิตเก้าอี้วันหนึ่งแบบหลายร้อยตัว

ก็กลายเป็นโรงงานที่มีหลายลาย
คนงานก็ต้องทำได้หลายหน้าที่มากขึ้น
ต้องให้ความรู้ค่อนข้างเยอะครับกับระบบนี้
อันนี้ก็ถือว่าเข้ามาช่วยตรงนี้ได้เต็มๆเหมือนกัน
รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับงานที่เป็นเครื่องจักร
ที่ก็ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ในมุมมองของคุณทีคเองคิดว่าอะไรคือความท้าทาย
ในการดำเนินธุรกิจประเภทนี้ฮะ
ท้าทายของมันคือเราต้องปรับตัวจากสมัยก่อนที่เราอยู่ตลาดกลาง
ถึงค่อนข้างล่างขึ้นมาเป็นตลาดบน

อันนี้ถือว่ามีผลกระทบกับทางแบรนด์เยอะไหมครับ
ผลว่าอาจจะมีข้อดีในส่วนของที่แบรนด์มันก็จะดูโปรโมทดังขึ้น

ข้อเสียก็คงมีอยู่แล้ว แต่ถ้ามองในแง่ดีก็คือ
โอเคมันก็ถือว่าเทรนด์เฟอร์นิเจอร์นี้มันมาจริง
เหมือนเราสามารถ กำหนดเทรนด์ตลาดได้ อืม
ถ้าเรามองกันจริงๆมันก็คือเหมือนเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะ
อันนี้คือมองอีกอย่างหนึ่งคือความสำเร็จ
เป้าหมายต่อไปมองว่ายังไงครับคุณทีครับกับแบรนด์ของเรา
เราก็มองว่าเราก็ค่อนข้างเสิร์ฟในเรื่องของลูกค้า
แล้วก็พยายามแก้ปัญหาให้เขาค่อนข้างเยอะ
แล้วก็พยายามให้เขาทำงานง่าย
ถ้าเขาทำงานง่ายเราก็จะขายได้เยอะขึ้นด้วยครับ
ที่เขาเลือกไป ไปอยู่ในหน้าร้าน ครับผม

สุดท้ายนะครับอยากให้คุณทีคนะครับแชร์เคล็ดลับของการเป็นธุรกิจที่เติบโต
ตั้งแต่ต้นเนี่ยจนถึงทุกวันนี้นะครับมีเคล็ดลับยังไงบ้างครับ
ผมว่ามันคือการพัฒนาที่ไม่หยุดนะครับ
ก็คือเราค่อนเราถูกจุดเปลี่ยนมาหลายรอบ
เหมือนวิกฤตหลายรอบ แต่เราก็ปรับให้มันเป็นโอกาสได้
ก็คือเป็นแบรนด์ที่แบบดังระดับโลกนะครับ
จากผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์นะครับที่มีประสบการณ์เนี่ยมาร่วมๆสี่สิบปีเนี่ยนะครับ
แน่นอนเขามีเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆ รวมถึงเขาเจออุปสรรคเนี่ยเขาก็ไม่ย่อท้อ
เราก็พัฒนาต่อก็คือไม่ได้อยากจะหยุดแค่ตรงนี้แต่เราอยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนะครับ ก็แน่นอนนะครับเรื่องของธุรกิจนะครับ
สมมุติว่าดีไซเนอร์ออกแบบมาแล้วเราตอบโจทย์ให้เขาได้แล้วทำได้ดั่งใจเขาเนี่ย
มันก็ทำให้เรามองเห็นว่านี่คือโรงงานที่เรียกได้ว่าเป็นโรงงานระดับโลก
ถือว่าน่าสนใจจริงๆนะครับ จนทำให้เราเนี่ยอยากจะติดตามคอลเลกชันต่อๆไปละ
ว่าจะมีคอลเลคชันอะไรติดตามกันมานะครับ ก็ถือว่าวันนี้ดีใจมากๆนะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับคุณทีคนะครับคุณจรัญวัฒน์เมารีกุลไพโรจน์นะครับ
รองกรรมการผู้จัดการนะครับ แล้วก็หนึ่งในผู้ก่อตั้งโพเดียมนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
และจะมีประสบการณ์อะไรดีๆมาแชร์ให้กับคุณผู้ฟังติดตามกันด้วยครับ
Podcast เพื่อนคู่หู To Your Ears เอส เอ็ม อี Scale Up brought to you by ธนาคารกรุงเทพ